พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและอยากให้มาเป็นอุทาหรณ์

เขาบอกว่ากำลังจะเดินทางไปวัดเจดีคงไปทำบุญนะคะ
แต่ไม่ใช่คนในพื้นที่เขาหลงทาง
พอหลงทางเสร็จเอ๊ะยังไงชะลอชะลอชะลอ
เลยคิดตัดสินใจจะเลี้ยวเพื่อกลับรถ

คุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นชนปั้งเข้าอย่างจังเลยค่ะ
ถูกกระแทกเอียงกระเท่เล่แบบนั้น

คืออยากเอาแบบนี้มาให้ได้ดูว่า
เวลาขับรถดูสิ อื้อหือ อื้อฮือ อุ๊ย

คือคุณคิงเอาจริงถนนมันเป็นสองเลน

แต่ประเด็นคือคุณกลับรถอย่างนั้นไม่ได้อะแล้วไม่แน่ใจว่ามองดีหรือยัง
ถ้ามองกระจกข้างเราอาจจะเห็นได้นะว่ามีรถตรงมาอะเอาเป็นว่าคนที่มากับกู้ชีพคันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะ
คนขับรถค่ะรีบวิ่งลงมาแล้วมาดูคนที่อยู่ในรถเนี่ยรถเก๋งอเนกประสงค์คันนี้
ค่ะ แล้วตำรวจเนี่ยนะคะสภท่าศาลาพอรับแจ้ง
ก็รีบเดินทางไปตรวจสอบค่ะก็ไปเจอกับรถกู้ชีพคันนั้นแต่รถกู้ชีพน่ะ
เขาไม่ได้เป็นอะไรมากด้านหน้าอาจจะมีพังเสียหายนิดหน่อย
แต่ว่ารถเนี่ยรถเก๋งเจ็ดที่นั่งคันนี้นะคะพลิกคว่ำอย่างที่เห็นน่ะนะคะ
มีคนเจ็บสองรายก็นำตัวส่งโรงพยาบาลท่าสารา
ตอนนี้ทั้งสองท่านอาการปลอดภัยแล้ว
สอบส่วนเบื้องต้นอย่างที่บอกล่ะค่ะเขามากันจากพัทธลุง
ปลายทางคือจะไปทำบุญที่วัดเจดี
แต่ไม่ชำนาญเส้นทางหลงทางเลยตัดสินใจ
แบบกระทันหันคือกลับรถเลยโอ้โห